แต่อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่จะพาไปดูเป็นเรื่องระทึก
ที่เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่ง

แขกที่ไม่ได้รับเชิญนั่นก็คืองูเหลือม

มันมาทำอะไรไปดูค่ะ

คุณรู้ไหมว่ามันเข้ามาทำไม
มันเขมือบแมวเข้าไปในท้อง
เหตุการณ์ในภาพนี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบเอ็ด

ตำบลท่าหินอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
เจ้าของบ้านเขาแจ้งกับเจ้าหน้าที่บอกว่า

อย่างที่เห็นนะคุณมันใหญ่มากเลยอะ
ดูจากความยาวด้วยตาเปล่าแบบนี้นะ
ทีมข่าวของเราไปถึง
แล้วเจ้าหน้าที่ก็มาถึงพอดี
ก็เลยไปสอบถามเจ้าของบ้านด้วย
เจ้าของบ้านคืออาจารย์อรุณพันธ์
สุนทรประพาสนะคะ
เจ้าของบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขาเนี่ยเดินออกมาจากบ้าน
แล้วก็มาเห็นงูเหลือมตัวใหญ่เนี่ย
ขดอยู่เลื้อยอยู่บนกำแพง
แล้วพร้อมกันก็คือมีแมวที่นอนแน่นิ่งแล้วอยู่ข้าง

ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยหน่อยนะคะ

ระหว่างที่กำลังรอเจ้าหน้าที่มาถึงเนาะ
งูเหลือมตัวใหญ่ตัวนี้มันเลื้อยมันเหมือนมันเลื้อยหนีไป
พร้อมกับแมวที่มันเขมือบเข้ามาในท้องแล้ว

ลิงสมที่มันอยู่บนต้นไม้
มันคงสังเกตการณ์อยู่
ว่าเฮ้ยไอ้เหลือมตัวนี้มันมากินแมวนะ
แต่ฉันไม่ลงมาหรอกถ้าฉันลงมาฉันจะโดนกินไปด้วย

แต่เอาจริงถ้ามันเป็นคนมันคงตะโกนเรียกตั้งแต่แรกแล้วแหละ

มันเป็นลิงมันก็ต้องเอาตัวรอดเหมือนกันนะนะคะ
แล้วก็ไม่รู้ยังไงสุดท้ายมันปล่อยพี่เหลือมลอยนวลไปเหรอ

ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคุณผู้ชมไม่รู้เหมือนกันว่า
เหลือมตัวนี้จะกลับมาอีกไหมเพราะว่าตอนนี้มันเลื้อยหนีไป

เออคุณมันยังจับไม่ได้นะคะ
มันเลื้อยหนีไปนะคะยังไงฝากทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะ
ไม่แน่ใจว่างูตัวนี้มันอาจจะยังไปได้ไม่ไกล
เพราะว่ามันอิ่มตัวมันใหญ่มันอาจจะเคลื่อนที่ได้ช้า
ก็ฝากเจ้าหน้าที่มาช่วยตามดูแถวนั้นหน่อยว่า
หลังบ้านเขาเป็นเป็นป่าไหม
คือนักข่าวของเราไปถึงแต่ว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่มา
แล้วมันเลื้อยหนีไปแล้วเราก็ไม่กล้าจับคุณนึกออกไหม

คือถูกแล้วถ้าไม่มีความรู้ไม่มีความชำนาญอย่าได้ไปจับ
ถูกต้องแล้วพอเจ้าหน้าที่เขามาถึงงูมันไปแล้วไง
เราก็เลยได้เห็นภาพมันกำลังเลื้อยแล้วมันก็เลื้อยหนีไปได้
เข้าใจเจ้าหน้าที่นะจริงเขาก็มีงานหลายอย่าง

ใช่ค่ะแต่ก็ฝากหน่อยแล้วกันว่าไปดูระแวกบ้านใกล้เคียงด้วย
แต่ฟังแล้วเห็นใจอย่างเราเลี้ยงแมวไง
แล้วงูกับแมวเนี่ยโอ้โหบอกเลยอันตรายจริง
คือบางทีแมวมันต้องพูดยังไงอะมันมัน
ขี้สงสัยอะ เออมันจะเข้าไปดูแล้วมันก็จะไปตะกุ มันก็จะเข้าไปดู
เป็นแมวถ้าอยู่แต่ในบ้านไม่เคยเจองูมาก่อน